หล่อพระพุทธรูปช่างจะมีอุปกรณ์สำคัญที่ต้องใช้ในแต่ละขั้นตอน
อย่างในขั้นตอนปั้นต้นแบบพระพุทธรูป ก็จะใช้อุปกรณ์ช่วยปั้นแต่งต้นแบบพระพุทธรูป
เช่น ไม้เสนียด ขั้นตอนการเตรียมทำแม่พิมพ์และหุ่น
จะใช้อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการเผาไฟอย่างเตาไฟ
และขั้นตอนของการหล่อพระพุทธรูปที่มีการเททอง จะต้องมีการสุมทองล้อมโลหะ
อุปกรณ์ที่ใช้จึงเป็นการก่อเตาสำหรับการเผาหุ่นและสำหรับการเททอง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย